เมื่อวานนี้เสียงสวเนี่ยที่โหวตให้คุณพิธาเห็นชอบให้เป็นนายกมีทั้งหมดสิบสามเสียงนะ
ค่ะ ถ้าจะย้อนไปดูเมื่อปีหกสองนะครับตอนนั้นโหวตกันระหว่างพลเอกประยุทธ์ของพลังประชารัฐ
กับคุณธนทรที่ทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็อนาคตใหม่ด้วยเขาเสนอเนี่ยนะฮะ ค่ะ
คือเอกฉันไหมคะ อ่างดออกเสียงนี่หนึ่งก็คงจะเป็นประธานวุฒินะฮะ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นกลาง
ก็โหวตให้กับพักการเมืองที่สามารถรวมเสียงข้างมากได้
พลังประชารัฐเนี่ยแม้จะได้อันดับสอง

ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็เยอะกว่านะฮะเขาก็โหวตให้ค่ะถามว่าเอาแล้วคราวนี้
ผ่านมาสี่ปีปีหกหก ทำไมเอาถึงไม่โหวตให้กับ พรรคการเมืองที่รวมเสียงข้างมากได้
อันนี้ก้าวไกลเขาก็ถามไปยังสว สวบอกก็เงื่อนไขมันไม่เหมือนกัน อ่า
ปัจจัยมันต่างกัน ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่มีเรื่องคุณสมบัติ
ไม่มีเรื่องที่ถูกร้องเข้าไปยังกรกตหรือว่าสารรัฐธรรมนูล

ไม่มีนโยบายที่มันรู้สึกว่า มินเมไม่สบายใจ
อย่างเช่นหนึ่งหนึ่งสองหรือจะนโยบายเรื่องของต่างประเทศ
หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาอภิปรายกันเมื่อวาน
เสียงที่ได้มาคุณพิธาก็เลยได้มาสิบสามเสียง

คนเนี่ยสงสัยตัวเลขสี่สามนะพี่อุ๋ยว่าเขาไปไหนกัน
คือในจำนวนนี้ก็จะมีบรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพใช่ไหม ที่ต
ท่านก็แจ้งล่วงหน้าว่าท่านมีภารกิจของกองทัพ

ก็ที่เหลือก็ไม่แน่ใจนะครับ

ปีหกสองกับปีหกสี่อ่าปีหกหกนะครับ
เมื่อวานนี้สิบสามกรกฎาคมเนี่ย
คุณพิธาที่ได้สิบสามเสียงนะฮะ
สวนะโหวตให้งดออกเสียงนะครับ
หรือไม่เห็นชอบตามหน้าจอนะครับ
ความจริงแล้วพรุ่งนี้เมื่อวานนี้คือวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ถือว่าเป็นวันชี้ชะตาชี้อนาคตประเทศไทยนะ
ใช่ค่ะเพราะไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้มันไม่มีรัฐบาลอะ
คนที่จะได้เป็นนายกมาบริหารงานบ้านเมืองบริหารประเทศไทยเนี่ย
ต้องได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับ
มาดูคะแนนโหวตของคุณพิธาเมื่อวานอีกครั้งนะฮะ
มติที่ประชุมนะครับทั้งสสและสวรัฐสภา
เห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกสามร้อยยี่สิบสี่เสียง
ในจำนวนนี้แยกเป็นสสสามร้อยสามสิบเอ็ดสวสิบสาม
ไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะฮะเป็นสสหนึ่งร้อยสี่สิบแปดสวสามสิบ
งดออกเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสสสี่สิบแล้วก็สว
ที่เหลือก็คือไม่ได้มาร่วมประชุมนะครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงตอนที่อาจารย์วันนอร์เนี่ยขานมติในการรวมคะแนนเสียงหลังจากที่โหวตกันเสร็จหน่อยนะครับ

งดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียงครับ
เป็นอันว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้รับคะแนน เห็นชอบไม่มากกว่า
กึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ทั้งสองสภาครับ
ดังนั้นจึงถือว่ามติที่ประชุม

นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์

เป็นใครมาจากไหนกันบ้างมาจากส่วนไหนยังไงบ้าง
ไล่เรียงสิบสามรายชื่อที่โหวตให้กับคุณพิธานะคะ
มีสิบเอ็ดในสิบสามที่มาจาก คณะกรรมการสัญหานะพี่อุ๋ย
เป็นสวสัญหาในสิบเอ็ดในสิบสามเลยนะ
มีนายไกรสิทตันติสิรินนายซากีพิทักษ์คุมพล
พลตำรวจโทนัทธวัฒน์รอดบางยางนายพิสารมานวพัฒน์
นายพีรศักดิ์พอจิตนายมณ์เทียนบุญตันนายวัญชัยสอนสิริ
นายวุฒิพันธ์วิชัยรัฐ นายสุรเดชจิรัฐิติเจริญ
นายอำพลจินดาวัฒนะแล้วก็คุณประภาษีสุชันทสุบุตร
โดยมีสองคนมาจากกลุ่มอาชีพก็คือพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
แล้วก็นายเฉลาพวงมาลัยค่ะหลังจากที่คุณประภาษีมีการเปิดใจแล้วย้ำ
ที่เลือกเสียงข้างมากมานายมณ์เทียนเองก็บอกเหมือนกันว่า
ขอยึดหลักการเหมือนเมื่อปีหกสองคือเลือกเสียงข้างมาก
ที่เลือกเข้ามา ดิฉันจะไม่ละเมิดสิทธิของประชาชน แล้วที่สำคัญดิฉันคือเสียงเดียวในหนึ่ง
ใน สองร้อยห้าสิบ ของสวนะคะ ดิฉันคิดว่าประชาชนเลือกมาตั้ง สิบสี่ ล้านเสียง แน่นอน สิบสี่ ล้านเสียงมากกว่าเสียงเดียวแน่นอนค่ะ แต่ว่าปี หกสอง ผมอาจจะมีเหตุผลพิเศษอยู่อีกหนึ่งเหตุผลก็คือ

จากรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจ
เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

ได้มีปัญหาที่จะต้อง พิจารณาข้อประเด็นอื่นนะฮะคราวนี้เนี่ย เหตุพิเศษแบบนั้นไม่มีแล้วนะครับก็คือเป็นการเปลี่ยนจากรัฐบาลประชาธิปไตยชุดหนึ่ง ไปยังรัฐบาลประชาธิปไตยอีกชุดหนึ่ง ไม่มีเหตุผลที่จะใช้ หลักการพิเศษใดๆนอกจากใช้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรครับ
ด้านพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาหนึ่งในสิบสามสวก็บอกว่า
เหตุผลที่โหวตเห็นชอบเนี่ยก็ใกล้เคียงกับคุณพีรศักดิ์พอจิตเลย
คือคิดถึงความหวังของประชาชนเป็นหลัก
ในฐานะที่เคยเป็นอดีตกรกตเนี่ยจัดเลือกตั้งมา
หลักการคือจับคั่วกันได้มากสุดก็ต้องยอมรับ

ส่วนประเด็นการเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลเนี่ย
เห็นว่าการโหวตเมื่อวานนี้มันเป็นการพิจารณาผู้สมควรรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่การพิจารณากฎหมาย
และไม่ควรนำการรับคำร้องของศาลเรื่องการล้มล้างการปกครองมาปะปน
เพราะเป็นเรื่องพักเสนอร่างแก้ไขเข้าสู่สภา

มันเป็นคนละสนามกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
โดยชี้แจงนะคะว่าก็ไม่ได้กังวลหลังโหวต
เพราะทั้งฝ่ายที่ไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงก็มีความเห็นของตัวเอง
ต่างคนต่างก็มีหลักการที่เชื่อไปว่าใครผิดใครถูกก็คงจะไม่ได้
ทุกผู้ชมครับถ้าเราจะมาดูกลุ่ม
สวนะฮะที่โหวต
ไม่เห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกนะครับ
ซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวที่ออกมาแสดงออก
หรือเป็นสวตัวตึงในสภาอยู่เหมือนกัน
ค่ะ นะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเจาะกลุ่มสามสิบสี่สวที่โหวตไม่เห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกนะครับ
ซึ่งก็เนี่ยคะแนนก็เลยไม่ถึงเกณฑ์นะฮะ
กราฟิกตามหน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะมีทั้งสวที่มาจากกลุ่มอาชีพกับกลุ่มคณะกรรมการสัญหา
คณะกรรมการสัญหาสวของคอสช ที่มีบิ๊กป้อมเป็นประธานนะฮะ
ส่วนกลุ่มอาชีพเนี่ยเขาจะไปสมัครตาม องค์กรวิชาชีพต่าง
ตามจังหวัดต่างก็เลือกกันเองพอเลือกกันเองเสร็จแล้วเนี่ย
ก็สุดท้ายก็จะมีคณะกรรมการสัญหาตอนนั้นนะฮะที่เขาก็จะมามาเคาะอีกทีหนึ่งต่อนะครับ
ตรงนี้นะฮะ สามสิบสี่คนนะครับ ก็มีทั้งข้าราชการนะครับ
มีทั้ง บุคคลทั่วไปนะครับ แต่ถ้า เดี๋ยว
นี่นะฮะสามสิบสี่คนนะครับ คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
ที่ไม่เห็นชอบนะครับหากจำแนกเป็นที่มาของสวจะเห็นว่ากลุ่มที่ไม่โหวตให้กับคุณพิธาเป็นนายก
ส่วนใหญ่จะมาจากคณะกรรมการสรรหา ยี่สิบสาม คนนะครับ มาจากกลุ่มอาชีพเนี่ย สิบเอ็ด คนนะครับ
ในสามสิบสี่คนนี้สวที่ได้ยินชื่อรู้จักกันดี
ค่ะเมื่อวานนี้ถึงขั้น ขึ้นจักรยานยนต์ออกจากสภาเลยหลังจากโหวตเสร็จ
คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะนี่นะฮะสวคนดัง
มีชื่อถูกออกหมายเรียกในคดีวัดบางคลานด้วยอืมใช่
เมื่อวานผมคุยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ เมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ
เมื่อคืนนี้ถามโอ้โหท่าน ขึ้นจักรยานยนต์กลับเลยเหรอ

คุณกิติศักดิ์บอกผมไม่ได้หนีใครนะ ต้องรีบไปรถมันติดมีรถจอดรออยู่ด้านนอก ค่ะ
เพราะว่าด้านในเขามีผู้คนมาเยอะใช่ไหม

โอ้โหเนี่ยแล้ววันนี้วัดบางคลานี่เรื่องใหญ่ด้วย

เขาบอกต้องต้องรีบไปไปเคลียร์ปัญหาให้ไม่รู้เคลียร์ยังไง

เดี๋ยวรอฟังอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะเอาตรงการเมืองก่อนนะครับ
พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครหรือว่าบิ๊กเยิ้มนะครับ
นี่เป็นอดีตแม่ทัพภาคสองเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารสิบสองกับบิ๊กตู่นะฮะ
นายแพทย์เจตสุระธารานนท์เคยประกาศลั่นเลยนะฮะถ้าคุณพิธายังแตะม หนึ่ง

คุณสมชายแสวงการอันนี้ก็อภิปรายเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
งัดหลักฐานพรรคก้าวไกลเสนอแก้มหนึ่งหนึ่งสองมาแจกแจงด้วย
คุณเสรีสุวรรณภานนท์นี่ก็ยืนยันไม่โหวตตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

แล้วก็บอกว่ามีการปลุกปั่นเยาวชนจาบจ้วงสถาบันนะครับ
พลเอกสมเจตบุญถนอมนี่ก็เคยประกาศจะปิดสวิตช์ตัวเอง
แต่รอบนี้โหวตไม่เห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายก

คุณประพันธ์คูณมีนะฮะนี่ขึ้นอภิปรายนะครับ
บอกคุณพิธานี่มี คุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องของการถือหุ้นสื่อ
ขาดคุณสมบัติเป็นนายกนะครับ
พลเรือเอกสิทธวัฒน์วงสุวรรณนี่น้องชายบิ๊กป้อม

ซึ่งก็โหวตไม่เห็นชอบให้คุณพิทาเป็นนายก
คุณทวินเปลี่ยนสีอดีตเลขาสมชนะฮะ

เคยถูกคุณยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายมนตรี

คุณยิ่งรักก็ถูกตัดสินไปวินิจฉัยเรื่องนี้ไป
ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่โหวต
เรื่องจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบให้คุณพิทาเป็นนายก
พลเอกธวัชชัยไม่ได้บอกแค่ว่าไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยเท่านั้นนะฮะ

พลเอกธวัชชัย สมุทรสาคร

อ่าไม่เห็นชอบอย่างยิ่ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยถามไปยังพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครนะฮะ
สมาชิกวุฒิสภา ว่าโอ้โหทำไมถึงขั้นแบบไม่เห็นชอบอย่างยิ่ง
พลเอกธวัชชัยบอกว่ามีเงื่อนไขอยู่สามข้อ
คือเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เรื่องที่พักเก้าไกลมีนโยบายที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนเดิม
เด็กจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่ และ จะทำให้ประเทศเนี่ยกระสุนตก
เหตุผลแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะไม่เห็นชอบอย่างยิ่ง
ส่วนวันนี้ที่พรรคก้าวไกลไปเสนอยื่นแก้ไขยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ด
พลเอกธวัชชัยบอกว่า แก้ไป ก็ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
เพราะตนเองเนี่ยมาตามรัฐธรรมนูล
ก็อันดับแรก เรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสอง สองจะทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
เด็กไม่เชื่อฟังพ่อแม่ เออแล้วระเบียบวินัยในโรงเรียนอะไรไม่มี
แล้วก็จะทำให้ประเทศเราเป็นกระสุนตกระเบิดกระสุนตกก็แค่นั้น แค่นั้นก็พอแล้วแค่
ไปพี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าพี่มาตามรัฐธรรมนูญ
ส่วนคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะนะฮะสวคนดัง
เราก็ถามไปทำไมไม่โหวตให้คุณพิธา
ความจริงเขาก็บอกเหตุผลของเขามาเป็นระยะอยู่แล้วนะครับ
คุณกิติศักดิ์ก็ยืนยันอีกครั้งบอกเนื่องจากไม่เหมาะสม
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วการโหวตครั้งต่อไป สิบเก้า กรกฎาคม
ไม่ว่าจะเสนอชื่อใครเป็นนายกถ้าในสมการนั้นมีพรรคก้าวไกลอยู่ด้วย
ในการเป็นรัฐบาล ก็จะไม่โหวตให้อีก
ถ้ายังรวมก้าวไกล ไม่โหวตครับ ไม่โหวตครับ
ทั้งสสแล้วก็สวเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงเนี่ย โหวตให้คุณพิธา
ดังนั้นเนี่ยคิดว่าคุณพิธาไม่ เหมาะที่จะเป็นแคนดิเดตนายกในวันที่ สิบเก้า แล้วครับ
นายแพทย์เจตสุระธารานนท์สมาชิกวุฒิสภาอีกท่านหนึ่งนะฮะ
ที่โหวตไม่เห็นชอบให้คุณพิทาเป็นนายก
บอกว่ามีเงื่อนไขสำคัญอยู่ก็คือ คุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลเนี่ย
ถ้าจะให้โหวตให้นะต้องยืนยันในสภาว่าจะไม่แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เพราะจะเป็นการสร้างความขัดแย้งในประเทศ
และเท่าที่พูดคุยกับบรรดาเพื่อนสวพูดตรงกัน
ถ้าอยากได้เสียงจากสวต้องยืนยันก่อนว่าจะไม่แตะมาตรา
หนึ่งหนึ่งสอง มีเพื่อนสวหลายท่านก็พูดกันนะครับบางท่านก็โพสต์ทางเฟซบุ๊กอาจจะไม่ กระจายไปถึงประชาชน ก็พูดถึงทำนองว่าถ้าคุณพิธาเลย
พรรคก้าวไกลเนี่ย ยืนยันนะครับในสภานะครับด้วยเกียรติของลูกผู้ชายแล้ว ว่าจะไม่แตะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็พร้อมที่จะเทเสียงให้
คุณเสรีสุวรรณภานนท์นะครับหนึ่งในสวนะครับ
วันนี้บอกว่าไม่ปฏิเสธเกี่ยวกับกระแสข่าวที่ว่าสว.
จะเสนอใช้ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ในการประชุมรัฐสภา
เพื่อจะดักทางการเสนอชื่อนายพิธาให้โหวตซ้ำอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ยืนยันว่านี่คือยัตติที่เคยเสนอแล้วเสนอซ้ำไม่ได้
เพราะการพิจารณามันผ่านไปแล้ว ตกไปแล้ว ส่วนประเด็นการแก้ไข
กฎหมายมาตราสองเจ็ดสองให้ยกเลิกที่ให้สวมาโหวตร่วมเนี่ยนะฮะ
เชื่อว่าจะทำกี่ครั้งก็ไม่สำเร็จ และถึงแม้พรรคก้าวไกลจะยอมถอย
เรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่เลือกเพราะหมดความเชื่อถือไปแล้ว
ได้พิจารณาและตกไปแล้วเนี่ยในสมัยประชุมเนี่ยมันก็มันก็
ไม่ ห้ามที่จะเสนอยติซ้ำ
เว้นแต่ว่ามันจะมีเหตุอื่นที่เปลี่ยนแปลงและประธานอนุญาต นะก็
เขามีหลักอยู่แค่นี้เองนะฮะ ก็อยู่ที่ว่า อืม
การจะพิจารณาคราวหน้าเนี่ยจะเสนอชื่อคุณพิธาเข้ามาชื่อเดียวหรือเปล่า
นี่นะฮะซึ่งเราก็ตรวจสอบไปเนี่ยทั้งหมดก็
ในฝั่งที่บอกไม่เห็นชอบให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย ค่ะ
วันที่สิบเก้าก็จะไม่เห็นชอบเหมือนเดิม
แล้วฝั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เสียงที่งดออกเสียงล่ะเป็นยังไงมีใครกันบ้าง
ก็มาจากหลายภาคส่วนแล้วแต่ละคนก็มีความเห็นที่แตกต่างกันหมดนะคะ ครับ
สำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนที่งดออกเสียงเนี่ยนะคะ ก็มีทั้งมาจากคณะกรรมการสรรหานะคะ
แล้วก็มีมาจากกลุ่มอาชีพด้วยเราก็สอบถามหนึ่งในร้อยห้าสิบเก้าสวอย่าง
สวทัศนายุวานนท์นะคะ ก็ให้เหตุผลบอกว่า สวหลายคนเนี่ย
พิจารณาดูแล้วว่าการจะโหวตให้เสียงข้างมาก
ถ้าหากเราโหวตมันจะยาวไปถึงขั้นตอนการลงพระปรมาพิไทย
ซึ่งไม่สามารถเอาคนที่มีตำหนิไปเสนอให้ท่านลงพระประมาภิไธยได้
หลายคนคิดแบบนี้ก็เลยงดออกเสียงค่ะอืม
สวทุกคนพิจารณาดูแล้ว การที่จะออกเสียงข้างมาก เมื่อถ้าสมมติว่าเราโหวตนะ

เรื่องมันต้องถึงพระเดชพระกัน
เรื่องถึง ลงพระปรมาภิไธย
เราก็ไม่สามารถจะเอาคนที่มีตำหนิ เสนอให้ท่าน

ในที่นี้คือหมายถึงว่ามีประเด็นเรื่องของการถูกร้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อาจจะเรื่องคุณสมบัติ อ่าถ้างั้นก็เข้าใจคำพูดที่อาจารย์สมชายพูดไว้ได้เลยอะที่บอกว่าไม่ออกเสียงเท่ากับ ไม่เห็นชอบถูกไหมคะ ส่วนนายวัลลภตั้งคณานุรักษ์นะคะสวที่งดออกเสียงอีกหนึ่งคนค่ะ
ก็บอกว่าการลงมติใดในสภาจะมีสามทางเลือก
คือ หนึ่ง เห็นชอบ สอง ไม่เห็นชอบ และ สาม งดออกเสียง
ผมตัดสินใจงดออกเสียงเพราะ
ต้องการคงเจตนารมณ์เดิม
ที่เคยลงมติปิดสวิตช์ตัวเองมาแล้วเมื่อปี สองห้า
ว่าจะไม่ใช้สิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีคนไหนอีก
เพราะฉะนั้นคราวนี้ที่เสนอพิธามา
คราวต่อไปถ้าเสนออุ้งอิ๊งเศรษฐาอนุทินหรือลุงป้อม

นายรณวริศปริยชัดตระกูลสวเครือข่ายเกษตร

ผมชัดเจนมาตั้งแต่ต้นว่าผมจงรักภักดีต่อชาติ

และหญิงในศักดิ์ศรีนักเรียนทุนภูมิพล

ผมชื่นชอบนโยบายหลายข้อของก้าวไกล
โดยเฉพาะด้านยาเสพติดปรับปรามทุจริต

เพราะมันสอดคล้องกับแนวคิดและอุดมการณ์ของผม ผมได้แจ้ง
ขอให้ยุติการก้าวล่วงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาตลอด แต่ก็ได้รับการปฏิเสธมาโดยตลอด ดังนั้นเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ผมเลยงดออกเสียงครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนายรณวริศก็มีการโพสต์ถึงลูกด้วยนะคะ
บอกว่าถึงลูกรักของพ่อและเพื่อนทุกคนของลูก
ตามที่ลูกวิตกกังวลเกี่ยวกับการเลือกนายก

พ่อกังวลยิ่งนักเพราะลูกคือแก้วตาดวงใจ
ลูกครับบอกเพื่อนของลูกทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยไปเลยว่า
พ่อเป็นนักเรียนทุนภูมิพลระดับปริญญาตรี
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
เพราะหากไม่มีทุนภูมิพลก็จะไม่มีพ่อในวันนี้

และพระมหากรุณาธิคุณอีกมากมายล้นพ้น
ที่มีต่อประเทศชาติบ้านเมืองจนสุดที่พ่อจะบรรยาย
ครอบครัวของพวกเราเทิดทูลองค์พระมหากษัตริย์ไว้เหนือกล้าว

การยืนยันว่าจะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เท่ากับการล่วงละเมิดองค์พระมหากษัตริย์
พ่อไม่สามารถเลือกเขาเป็นนายกได้
หากเขาเป็นนักประชาธิปไตยต้องยอมรับในความเห็นต่าง
เคารพในความเป็นเพื่อนถ้าทำไม่ได้ก็เท่ากับเป็นโมคะมิตร
ให้ลูกจงจำไว้และยึดมั่นในองค์พระมหากษัตริย์ของเรา
เราได้ทำดีที่สุดแล้วพ่อขอยืนยัน
ซึ่งท่านก็เลยอะไรนะงดออกเสียง ค่ะ
สมชายแสวงการเนี่ย บอกว่ามีคนโพสต์เฟซบุ๊ก
ไปถึงลูกชายนะครับหลังจากที่อภิปรายไม่เห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกนะครับ
บอกไปถึงว่าเรียนที่ไหนนะอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไร
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าคงต้องฟ้องนะฮะ
ซึ่งการที่มีคนที่เข้าไป ตามล่าตามขุดถึงครอบครัวของสวเนี่ยนะฮะ
ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
คนที่ไม่เห็นด้วยก็มีบอกว่าลูกเขาไปเกี่ยวอะไรด้วย
ประชาธิปไตยอะไรต้องไปไล่ล่าคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
คุณสมชายบอกว่าแจ้งฝูงไฮยีน่าที่คุ้มคลั่งกำลังรุมถล่มสว.
เตรียมตัวรับหมายดำเนินคดีถึงที่สุดคุกมีไว้ขังคนเลว
ไม่ปล่อยคนชั่วลอยนวลพร้อมแชร์โพสต์ของตัวเองด้วยนะฮะ
บอกจัดเต็มนี่ฮะ ก็คือบอกว่าจะฟ้องคนที่เข้าไป
ไปถล่มเขาหรือว่าไป วิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างเสียหาย
ว่าตามไปถึงครอบครัวของเขานั่นแหละ
ที่ไม่มาประชุมเมื่อวานนี้มีสี่สิบสามคน ค่ะ
สี่สิบสามคนนี้เนี่ยอาจจะแบ่งเป็นสวที่เป็นส
โดยตำแหน่งหกคนนะฮะซึ่งก็เป็นผบเหล่าทัพต่างนะฮะ
สวที่มาจากคณะกรรมการสัญหา ยี่สิบห้า คนนะฮะ
แล้วก็มีสวที่มาจากกลุ่มอาชีพ สิบสองคนนะครับ
พบเหล่าทัพที่ไม่มาประชุมเมื่อวานนี้ก็ได้แจ้งว่าติดภารกิจเอาไว้อยู่แล้วนะฮะ
อย่างเช่นพลเรือเอกเชิงชายเชิงชมแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับ
บอกว่าติดร่วมงานพิธีรำลึกรศหนึ่งร้อยสิบสองที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า
ตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้วก็ยื่นใบลาเอาไว้แล้วยื่นกับประธานวุฒิสภา
ท่านผู้บัญชาการฐานสูงสุดไปราชการต่างจังหวัดนะฮะพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์
พลเรือเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ผบทบติดภารกิจตรวจราชการชายแดน
พลอากาศเอกอลงกรวรรณรสผบทอนะฮะท่านไปราชการต่างประเทศนะครับ
ขณะเดียวกันที่ไม่มาร่วมประชุมท่านอื่นเนี่ยเราตรวจสอบไปนะครับ
คุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม คุณดิเรกฤทธิ์บอกว่ามาร่วมประชุมนะ
เช็คองค์ประชุมนับองค์ประชุมด้วย แต่พอถึงเวลาเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ไม่ลงมติ
ไม่ใช่ไม่มาแต่ใช้สิทธิ์ไม่ลงมตินะครับ โดยให้เหตุผล
ข้อก็คือถ้าลงมติไป๑มันจะไม่เป็นธรรมกับคุณพิทาเอง
เพราะคุณพิธาตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเรื่องของคุณสมบัติ
ที่ตอนนี้ต้องรอการวินิจฉัยคุณสมบัติจากสารรัฐมนูลว่า
มีลักษณะต้องห้าม ในการเป็นสอสอ หรือเป็นแคนดิเดตนายกหรือ
ไม่ สองไม่เป็นธรรมกับสมาชิกรัฐสภาที่สามารถมีอิสระในการลง
มติได้ ก็ต้องลงโดยไม่สุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดรัฐธรรมนูญ
เดี๋ยวจะไปผิดตรงที่ว่ากรณีเลือกคนที่รู้อยู่แล้วว่า
มีลักษณะต้องห้ามสามไม่เป็นธรรมต่อประชาชนและประเทศชาติที่
จะต้องเสี่ยงต่อการได้นายกที่เสนอโปรดเกล้าแต่งตั้ง แล้วก็
ต้องถูกถอดถอนในตอนหลังหากถูกวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติ
คุณดิเรกฤทธิ์ระบุว่าก่อนหน้านี้ยืนยันว่าจะโหวตตามเสียง
บัติการถือครองหุ้น ที่เป็นหุ้นสื่อของคุณพิธา ก็เลยต้อง
เตือนทุกฝ่ายนะฮะให้เลื่อนการโหวตเลือกไปก่อนเพราะเป็นเรื่องใหญ่
มาก ส่วนการโหวตครั้งต่อไปหากมีการเสนอชื่อ แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย ก็ขอย้ำจุดยืนภายใต้สามเงื่อนไขคือต้องเป็นผู้
และไม่ทำให้ประเทศเกิดความขัดแย้ง

มันไม่เป็นธรรมกับเขาเพราะว่าอะไร

คนจะโหวตให้เขาได้อย่างไร
ในเมื่อมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ
ยังปิดสวิตช์ไม่ถูกต้อง
คือการปิดสวิตช์ที่ไม่สนับสนุนมันคือการขวาง
นี่ไงฉะนั้นผมคิดว่า

มาตราสองเจ็ดสองให้ยกเลิกออกไปเนี่ย
ผมคิดว่าก็เหมาะสมนะครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยว่า

นะฮะขณะเดียวกันนะครับ
นายประมาณสว่างญาติสวอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ก่อนหน้านี้แสดงตัวว่าจะโหวต
ให้กับเสียงข้างมากของสสโหวตให้คุณพิธา
แต่ไม่ได้เข้าห้องประชุมนะฮะตอนช่วงเวลาโหวตนะครับ
เปิดเผยว่าติดโควิดฮะอ่า
ท่านบอกท่านติดโควิดนะครับไม่สามารถมาร่วมประชุมได้
หมอให้กักตัวห้าวันแต่ยืนยันว่าการนัดโหวตครั้งต่อไปสิบเก้ากรกฎาคม
ไปได้แน่นอนนะฮะซึ่งจะโหวตตามจุดยืนเดิม
คือโหวตให้กับแคนดิเดตนายกของฝั่งที่รวบรวมเสียงข้างมากของสสได้
เขาเสนอชื่อเก่าไหมล่ะ ให้เขาถาม ก็ ต้องรอฟัง